มีหนุ่มปรายศนีย์คนหนึ่งเขาลงไปช่วยคนที่ขี่รถล้มแต่กลับถูก
ยิงใส่ พอไปแจ้งความเจอผู้ชายคนนี้บนโรงพักอ้างตัวเป็นตำรวจสุดท้ายเนี่ย
หนุ่มคนนี้ไปช่วยเขาแต่ถูกตั้งข้อหาพยายามฆ่ากลับมา

ก็เลยงงว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้คุณผู้ชมไปดูเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันหน่อย
เมื่อวานนี้เนี่ยนายจักริดเสงจีนหนุ่มบุรุษปรายศนีย์จากจังหวัดกาญจนบุรี
เดินทางมาร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจกองปราบ
โดยมีนางรัฐใจเสงจีนคือแม่มาด้วยแล้วก็ทนายความ
นายจักริดบอกว่าเขาถูกตำรวจสพเมืองกาลแจ้งข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า
พกพาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะและข้อหาอื่นอีกหลายข้อหา
ทั้งที่เขาไม่ได้ทำผิดอะไรเลย
เรื่องทั้งหมดเป็นแบบนี้
ทุ่มของวันที่สิบห้ามกราคม
นายจักริตขี่รถไปส่งรุ่นน้องในตัวเมือง
ระหว่างทางเนี่ยนะครับเขาขี่รถไปบนถนนลิ้นช้างเขาปูนตำบลหนองย่าอำเภอเมืองกาญจนบุรี
ไปถึงบริเวณหน้าโรงเรียนเขาปูน
ลักษณะขับสายไปสายมาเหมือนคนจะเมาคุณผู้ชม
อันนี้เราจำลองภาพเหตุการณ์ให้ฟังให้ดูแบบนี้นะว่าภาพเป็นแบบนี้
ทีนี้นายจักริดตัดสินใจเร่งเครื่องแสงเพราะกลัวว่าถ้าขับตามท้ายแล้วเดี๋ยวจะไปชนเข้า
เดี๋ยวจะกลายเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
และรุ่นน้องที่ซ้อนท้ายมาด้วยกันนะฮะ

นายจักริดกับรุ่นน้องตัดสินใจชะลอรถ จะลงไปช่วยเหลือคนขับนะฮะว่าเขาเจ็บมากน้อยแค่ไหนก็ลงไปดู
แล้วหยิบปืนที่เหน็บเอวขึ้นมายิงใส่นายจักริดและรุ่นน้องกระสุนโดนรถแตกเลยครับ
แล้วก็กระเด็นไปโดนน่องขาซ้ายของรุ่นน้องก็บาดเจ็บ
แล้วด้วยความตกใจกลัวเนี่ยรุ่นน้องที่นั่งซ้อนท้ายมาก็เลยกระโดดลงจากรถแล้วก็วิ่งหนีเข้าไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านในระแวกนั้น
ส่วนนายจักริดท่าทางเห็นแล้วไม่ดีแล้วรีบขี่รถออกไปดีกว่าแล้วก็ไปบอกครอบครัวว่าเนี่ยถูกไล่ยิงให้พาไปแจ้งความหน่อย
ไปฟังเสียงของนายจักริตนะครับ
จังหวะที่จะขึ้นแซงนั้นนะครับเขาหันมามองครับรถเครื่องคันที่ไส้ไปไส้มาหันมามองแล้วหันมากลับไปอีกทีเขาล้ม
เขาล้มผมก็เลยชะลอชะลอดูตรงที่เขาล้มครับและอยากจะช่วยเหลือเขาตอนที่เขาล้มครับ แต่ยังไม่ทันได้ช่วยเลยครับเขาหยิบปืนที่เอวเขาครับยิงใส่ผม
น้องผมตกกระใจครับคนที่นั่งซ้อนท้ายมาด้วยครับตกใจตั้งแต่เสียงปืนดังขึ้นนัดแรกครับแล้วก็วิ่งเข้าไปแอบตรงบ้านคนแถวนั้นผมก็เลยตัดสินใจบิดรถหนีออกจากที่เกิดเหตุนะครับแล้วก็มาเล่าให้แม่ฟังให้แม่พาไปแจ้งความครับว่าโดนยิงเข้าที่ขาข้างซ้ายครับ
เขาตั้งข้อหาผมว่า ร่วมกันพยายามฆ่าเจ้าหน้าที่ขณะปฏิบัติหน้าที่มีอาวุธปืนพกไปในที่สาธารณะ ครับ แต่ปืนผมก็ไม่มีครับ
ทำไมโดนข้อหาหนักขนาดนั้น คือไม่แน่ว่าคนที่รถล้มเนี่ยอาจจะหนีเจ้าหน้าที่มา อาจจะหนีเจ้าหน้าที่มาแล้วเจ้าหน้าที่อาจจะกำลังไล่ตามมาข้างหลังแล้วปรากฏว่าจังหวะที่หันมามองแล้วรถเสียหลักล้มแล้วพอดีเขาเห็นพอดีจะลงไปช่วยโดนยิงสวนกลับมาไอเสียงปืนนัดนั้นเนี่ยอาจจะอาจจะทำให้เจ้าหน้าที่เข้าใจว่ามีการยิงสวนกลับมาแล้วก็เห็นว่าอยู่ด้วยกันหรือเปล่า หนีอะไรมาบางอย่าง เออ อืม นั่นสิฮะนะฮะโดยการออกมาเรียกร้องขอความเป็นธรรมกับตำรวจ
ประชาชนกับตำรวจนะครับทีนี้ ให้ไปดูอีกคลิปหนึ่งคุณผู้ชม มันเป็นคลิปภาพเหตุการณ์ที่ขณะตำรวจกำลังสอบปากคำในเต้ย เต้ยหรือว่านายธาดา
นะเต้ยเนี่ยเป็นเพื่อนของนายจักริดที่นั่งซ้อนท้ายไปและถูกตำรวจจับกุมได้ นะซึ่งเต้ยเนี่ยเล่าบอกว่าดาบตำรวจชาคริตเนี่ยได้ยิงปืนจริง แต่เป็นการยิงขึ้นฟ้าสองนัดนะฮะ ดาบตำรวจชาคริตเนี่ยเล่า แบบนี้อันนี้ฟังตำรวจบ้างนะฮะ สืบเนื่องมาจากว่าได้รับแจ้งจากประชาชนว่าในช่วง
คืนที่บริเวณถนนเส้นนี้มักจะเกิดเหตุชิงทรัพย์บ่อยด้วยใช้ปืนยิงข่มขู่แล้วไม่ค่อยกล้ามีใครไปแจ้งความเพราะกลัวว่าจะมีอันตรายถึงกับตัวเอง ผู้บังคับบัญชาก็สั่งการให้ออกไปหาข่าวแล้วก็จับกลุ่มเหตุนะฮะไปฟังเสียงของตำรวจซึ่งเขาเป็นคนขับรถนะครับคันที่เป็นบิ๊กไบค์นะไปฟังฮะ ให้ผมเนี่ย ทำทีเป็นคนล่อครับขับรถจัก

สรุปให้คุณผู้ชมฟังใหม่แบบนี้ บิ๊กไบค์คันที่ประสบเหตุที่ล้มไปเป็นรถของตำรวจนายนี้คือดาบตำรวจชาคริต แล้วสิ่งที่นายจักริดซึ่งเป็นคนขับรถจักรยานยนต์คันนั้นพูดคือหนุ่มไปรษณีย์เนี่ยไม่ตรงกันกับที่ดาบตำรวจพูดนะฮะแต่คลิปที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือเต้ยหรือธาดาเนี่ยเป็นคนซ้อนรถของนายจักริด สุดท้ายเนี่ยนายธาดา อืม
บอกนะฮะว่าทาดาเนี่ยสารภาพกับเจ้าหน้าที่ ก็เลยมีการส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีในข้อหาร่วมกันพยายามฆ่า พนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่ร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือว่าทางสาธารณะโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตหรือโดยไม่มี

ตัวเพื่อสู้ต่อในชั้นศาล ทีนี้สืบสวนประวัติไปมาของนายจักริดพบว่าเป็นบุคคลอันตราย ชอบนำอาวุธปืนออกไปยิงเล่นเป็นประจำทั้งที่บ้านในไร่นาของตนเอง ล่าสุดมีผู้เสียหายไปแจ้งความดำเนินคดีสองคดีในท้องที่ของสภ.เมืองกาญจนบุรีนะครับ ตำรวจก็คือดาบตำรวจชาคริตเนี่ยคาดการณ์ว่าจักริดเนี่ยต้องการแจ้งความกลับชุดจับกุมเพื่อกดดันการทำงานแต่ทั้ง
ยืนยันว่ายังคงมีกำลังใจในการทำงานอยู่เอาเป็นว่าคนขี่คือจักริดไม่ยอมรับพูดอีกอย่างหนึ่ง
แต่คนซ้อนคือทาดาเนี่ยรับสารภาพนะฮะ
แล้วจักริตบอกว่าไม่มีปืน
แต่ตำรวจเห็นว่าจักริตเนี่ยเอาปืนมาโบกเหมือนจะยิงใส่

ตอนนี้ความไม่ตรงกันเลยทั้งสามคนเลยแหละ
คนขี่และเพื่อนที่ซ้อนและตำรวจไม่มีใครพูดตรงกันเลย
เออนะฮะเดี๋ยวรอกันสืบสวนต่อไปว่าสุดท้ายเหตุการณ์มันเกิดขึ้นอย่างไรกันแน่นะครับ